กลางดึกวันที่ สี่ ธันวาคม
ครอบครัวดีผิวกำลังขับรถเข้ากรุงเทพ
แต่เรื่องร้ายได้เกิดขึ้นที่ถนนสายเอเชีย
บริเวณรอยต่อตำบลหนองจิกและตำบลเชียงรากน้อย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เสียงปืนดังสนั่นรัวใส่รถถึงสิบสองนัด
เมื่อคนในรถเหลือบดูเห็นคนร้ายสองคนควบจักรยานยนต์
หมวกกันน็อกเต็มใบจากนั้นได้ขับหลบหนี

คมกระสุนพุ่งเจาะทะลุเหล็ก
โดนคนในรถสี่คนคือ
เด็กสามคน คนแก่หนึ่งคน
แต่ที่เจ็บหนักที่สุดคือ
น้องโตมี่หรือเด็กชายโพคินดีผิว
อายุ สิบสอง ปี กระสุนเจาะเข้าแสกหน้าอาการสาหัส
น้องโตมี่ที่อยู่ในอาการโคม่า
ในที่สุดก็จากไปอย่างสงบ
หลังต้องทนทรมานมาหนึ่งสัปดาห์
ขณะเดียวกันทางตำรวจก็เริ่มรู้ตัวคนร้ายแล้ว

หรือนายนพพล ประสงค์ศิลป์
โดยมีพื้นเพเป็นคนชุมชนไผ่เขียว
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ไอจิ๊บมีพี่น้องสามคน
มีพี่ชายชื่อไอ้โจ๊กชาญชัย
ทั้งคู่เป็นเอเย่นค้ายาเสพติดรายใหญ่ในชุมชนไผ่เขียว

คดีพยายามฆ่าตำรวจ ยิงปืนใส่ด่าน

ตำรวจบุกแมนชั่นแห่งหนึ่งในตำบลคานหาม

โดยต่างฝ่ายต่างดวลปืนดังสนั่น
ทำเอาชาวบ้านแถวนั้นหวาดภาวะไปด้วย
สิบนาทีผ่านไปจากเสียงปืนที่ดังเป็นระยะเริ่มเงียบ
ไอ้โจ๊กถูกเจ้าหน้าที่ยิงเสียชีวิตกระสุนเจาะอกลำตัวรวมหลายนัด
ตายอยู่ข้างคลองใกล้กับแมนชั่น ขณะที่ไอ้จิ๊บหลบหนีลอยนวลไปได้
หลังเคลียร์พื้นที่ก็ได้เข้าตรวจสอบห้องพักสามห้องของแก๊งไผ่เขียว
สิ่งที่เจ้าหน้าที่พบคือ ปืนนานาชนิด ทั้งปืนสั้น ปืนยาว และแม้แต่ปืนสงคราม
รวม สิบเก้า กระบอก ยาบ้า ยาไอซ์ และเงินสดมัดรวมกันเกือบ หก ล้าน
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง กล่าวว่ามือลั่นไกยิงน้องโตมี่ คือไอ้โจ๊ก
คนที่ถูกตำรวจจับตาย ส่วนไอ้จิ๊บคือคนที่ขี่จักรยานยนต์ในวันเกิดเหตุ
ดังนั้นขอให้มามอบตัวดีกว่า
ต่อมาตำรวจขยายผลสั่งอายัดเงินและทรัพย์สินอื่นรวมเจ็ดสิบล้าน
พลตำรวจเอกอัศวินนำกำลังชุดเฉพาะกิจบุกเงียบไปที่แมนชั่นแห่งหนึ่ง
ในอำเภอบางประอิน ชุดจู่โจมได้ย่องขึ้นชั้นห้า
พร้อมอาวุธครบมือโล่กันกระสุนใช้กุญแจสำรองไขเข้าห้องห้าศูนย์
เมื่อถีบประตูเข้าไปไอ้จิ๊บยังนอนคุดคู้อยู่ใต้ผ้าห่ม
ตำรวจถือโล่ประชิดเตียงไฟส่องปากกระบอกปืนจ่อ
ว่าไงล่ะไอ้โจ๊ก ตำรวจนายหนึ่งแกล้งทำทีเรียกชื่อผิด
ไม่ใช่โจ๊กครับ ผมจิ๊บครับ ผมยอมแล้วครับ ไอ้จิ๊บ ยอมให้จับโดยดี
หลังผมรู้ว่าเด็กเสียชีวิตผมเสียใจมากครับสาเหตุจริงมาจากแค่เรื่องเลี้ยวปาดหน้ากัน
ในจิ๊บไผ่เขียวสารภาพในเวลาต่อมา
อย่างไรก็ตามมีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการวิสามันไอ้โจ๊กไผ่เขียว
ว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
ซึ่งในเรื่องนี้พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองได้ออกมาตอบโต้อย่างดุเดือดว่า
ผมปฏิบัติหน้าที่ด้วยเจตนาบริสุทธิ์ หากไม่คิดต่อสู้ก็คงไม่วิสามัญ
ในที่สุดชีวิตของจิ๊บไผ่เขียวก็ถูกพิพากษาจำคุกห้าสิบปีแต่รับสารภาพจึงได้ลดโทษ
ส่วนครอบครัวดีผิวได้รับเงินชดเชยจากกระทรวงยุติธรรม